ก่อนหน้านี้มีการเรียกร้องเรื่องของสาธารณสุขไทย
โดยเฉพาะการรับผู้ป่วย
บอกว่าอยากจะให้เร็วกว่านี้ให้ถึงมือโรงพยาบาลเร็วกว่านี้

คุณสุภาพคลี่ขจายจะมาวิเคราะห์เรื่องนี้นะคะ

ซึ่งประชาชนหลังจากนี้ไปจะสามารถเข้ารับบริการทางการแพทย์

หรือว่าโรงพยาบาลเอกชนก่อนได้นะคะ
ไปติดตามเรื่องนี้นะคะจากขีดเส้นใต้เมืองไทย

ครับขอบคุณครับคุณดาวครับคุณบุ๊คครับ

ผมอยากเชิญชวนท่านผู้ชมให้ความสำคัญกับเรื่องนี้หน่อย
เพราะว่ามันเป็นเรื่องใกล้ตัวเป็นสิทธิประโยชน์ของพวกเราทุกคน
เรามีสิทธิ์ แต่ว่า ถ้าเราไม่เข้าใจ เราก็จะใช้สิทธิ์ไม่ถูก
หลักการก็คือว่าผมเคยบอก ท่านผู้ชมในรายการนี้ว่า
นโยบายของรัฐบาลในปี สองพัน
มีหลักการว่าคนที่ป่วยฉุกเฉินโดยเฉพาะฉุกเฉินระดับวิกฤต
หรือคนที่เจออุบัติเหตุ เป็นอุบัติเหตุร้ายแรง
ถ้าจะไปที่โรงพยาบาลที่เคยมีประวัติอยู่ไปโรงพยาบาลที่ สามารถจะเบิกได้
ไม่ว่าจะเป็นสปสช หรือประกันตนประกันสังคมหรือเป็นข้าราชการ
ถ้าท่านเจออุบัติเหตุร้ายแรง ถ้าท่านป่วยฉุกเฉิน ท่านไปเข้าโรงพยาบาลไหนก็ได้
ต่อให้เป็นโรงพยาบาลเอกชนที่แพงแสนแพงเข้าไปเลยครับ
ในเจ็ดสิบสองชั่วโมงสามวันแรก เขารับการรักษาท่านไว้
ท่านไม่ต้องจ่ายตังค์ เขาไปคิดเงินเอากับต้นสังกัดที่ท่านมีสิทธิ์อยู่
เช่นสปสช สำหรับสามสิบบาทรักษาทุกโรค
ประกันสังคมคนที่ทำประกันสังคมไว้
คนที่เป็นข้าราชการเขาก็ตามไปเบิกเอาที่กรมบัญชีกลาง
นโยบายที่ว่านี้ดีครับ แต่ว่าพอเดินหน้าปฏิบัติจริงๆแล้วเป็นปัญหา
ปัญหาสำคัญก็คือว่า โรงพยาบาลเอกชนที่เขารับการรักษาไว้ในสามวันแรก
หรือเจ็ดสิบสองชั่วโมงแรกเนี่ย เขาทำเรื่อง เบิกเงินไปที่ต้นสังกัด
ถ้าคนที่ฉุกเฉิน คนป่วยฉุกเฉิน สังกัดบัตรทอง
เขาก็ไปขอเบิกเอากับสปสช.
ถ้าคนที่ป่วยฉุกเฉินหรือเกิดอุบัติเหตุฉุกเฉินร้ายแรง
เขาก็ตามไปเบิกเอาที่ สำนักงานประกันสังคมกองทุนประกันสังคม
แต่ว่าปัญหามันอยู่ตรงที่ว่า ตัวเลขค่าใช้จ่าย ที่โรงพยาบาลเอกชน
นำไปเบิกนั้นเนี่ย ฝ่ายต้นสังกัดเขาบอกโอ้โห ทำไมมันสูงเกินจริงอะ
แทนที่จะเป็นค่ารักษาสมมุติสักสี่ห้าหมื่นนี่ยื่นบินมาสองแสน
ก็เป็นปัญหากันในที่สุดโครงการนี้ก็ยักแย่ยักยัน
มันจะไปไม่ถึงไหน พอมาถึงรัฐบาลนี้
ก็มอบเรื่องนี้ให้สถาบัน การแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ เข้ามาเคลียร์ปัญหา
ให้ดูซิว่านโยบายดีเนี่ยมันควรจะเดินต่อไปยังไง
คุณหมออนุชาเศรษฐเสถียร ซึ่งเป็นเลขาธิการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ
ก็กำลังแก้ปัญหานี้อยู่ เมื่อวานนี้ผมก็ไปเจอกับคุณหมออนุชา
ที่เห็นในภาพนี่แหละครับเป็นเลขาธิการ สถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ
สถาบันการแพทย์ฉุกเฉินมีมาหลายปีแล้วครับแต่ว่าคราวนี้รัฐบาลบอกว่าให้มา
ตัวกลาง แก้ปัญหาให้ ตัวกลางก็คือว่าตัวกลางระหว่างโรงพยาบาล ที่รับการรักษาไว้ในเบื้องต้น
ที่เป็นโรงพยาบาลเอกชนโรงพยาบาลรัฐมันไม่มีปัญหาหรอกครับ
ถ้าไปรักษาโรงพยาบาลเอกชนโรงพยาบาลเอกชนเรียกเก็บไปที่สำนักงานประกัน
กองทุนประกันสังคมก็ดี ไปที่สปสชก็ดี
ไปที่กรมบัญชีกลางก็ดีในกรณีเป็นข้าราชการ
คือเป็นหน่วยตรงกลาง ที่จะรับดำเนินเรื่องให้
ปัญหาตอนนี้จึงกำลังอยู่ระหว่างการพูดคุย
เป็นตัวกลางในการพูดคุยฝั่งหนึ่งเป็นโรงพยาบาลเอกชน
ตัวแทนสมาคมโรงพยาบาลเอกชน ฝั่งหนึ่งเป็นกองทุน
สองสามกองทุนอย่างที่ว่านี่แหละมานั่งคุยกัน
แล้วมาวางหลักเกณฑ์กันว่า ทำยังไงไม่ให้เกิดเหตุ
ที่มันตกลงกันไม่ได้ ก็วางหลักเกณฑ์กันเช่นว่า
ค่ารักษาพยาบาลเนี่ยต้องลงในรายละเอียดกันนะครับ
ว่าถ้าผ่าตัดขนาดนี้ตัวเลขไม่ควรเกินยังไง
ผ่าตัดใหญ่หน่อยตัวเลขไม่ควรจะเป็นไม่ควรเกินยังไง
ผ่าตัดใหญ่มากตัวเลขไม่ควรจะเกินยังไง
ค่าหมอค่ายา ค่าเอ็กซาเรย์ค่าโน่นค่านี่
มันต้องมีตัวเลขกลางที่จะตกลงกันได้
ฝ่ายโรงพยาบาลเอกชนนั้นแน่นอนเขาต้องการเบิกให้มากที่สุด
ฝ่ายสปสชฝ่ายกองทุนประกันสังคมฝ่ายกรมบัญชีกลาง
เขาก็อยากจะจ่ายให้น้อยที่สุด

ฉะนั้นขณะนี้ คุณหมออนุชาที่เป็นเลขาธิการสำนักงานสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติเนี่ย
กำลังเจรจากันอยู่ ระหว่างกลุ่มโรงพยาบาลเอกชน กับกลุ่มของกองทุนต่าง

เพื่อจะกำหนดตัวเลขออกมาในการรักษาพยาบาล
จะได้เบิกจ่ายกันได้ด้วยความสบายใจทั้งสองฝ่าย
ใกล้ลงตัวแล้ว
มาอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นปัญหากันไม่จบ
คนไข้จะใช้สิทธิ์คำว่าฉุกเฉิน
เพื่อไปรักษาฟรีสามวัน
แต่โรงพยาบาลบอกว่าไม่ฉุกเฉิน
ไม่ไม่เข้ากรณีฉุกเฉิน

กรณีฉุกเฉินสีแดงหรือฉุกเฉินวิกฤต
ก็ต้องมานั่งตกลงกันว่าอะไรบ้างล่ะ

ปวดท้องไปอื่นไม่ไหวแล้วต้องเข้าโรงพยาบาลเอกชนนี่แหละ

แต่ว่าถ้าหมอวินิจฉัยว่าปวดท้องที่ว่านี้ มันไม่ถึงขั้นวิกฤต
คุณไปต่อได้คุณอยู่อีก สี่ห้า ชั่วโมงก็ไม่มีปัญหา
ก็ต้องมานั่งวางหลักเกณฑ์กันครับ
ว่าอันไหนที่เข้าข่ายวิกฤตไม่วิกฤตอุบัติเหตุร้ายแรงนั่นเลือดท่วมมาเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะวิกฤตแน่เข้าไปเลย
แต่ประเภทหายใจไม่ออกประเภท ปวดท้อง อะไรพวกนี้ เขาก็ต้องวางหลักเกณฑ์กัน
เช่น ไอ้ตัววัดความดันเนี่ยมันจะเป็นปัจจัยที่จะบอกได้ถ้าความดันต่ำมากโอ้โหไม่ไหวแล้ว
อย่างนี้ก็จะบอกได้ว่าเข้าเลย เป็นเหตุฉุกเฉิน ถือว่าวิกฤต
หมอเขาจะมี เขาจะมีวิธีการของเขาที่เขาจะบอกว่าอะไรฉุกเฉินไม่ฉุกเฉิน
ฉะนั้นตอนนี้ การแพทย์ฉุกเฉินกำลัง อบรมอธิบาย ให้โรงพยาบาลต่างๆเข้าใจให้ตรงกันว่า
อันไหนเข้ากรณีฉุกเฉินวิกฤต อันไหนไม่ใช่ฉุกเฉินวิกฤต
จะได้ตกลงตรงกัน ก็ใกล้เสร็จแล้ว แต่ว่าทั้งหมดที่พูดมาให้ฟังเนี่ย
แต่ถ้าเป็นต่างจังหวัดไม่ค่อยมีปัญหาหรอกครับ
ต่างจังหวัดเนี่ย เขาไปโรงพยาบาลรัฐ
โรงพยาบาลรัฐค่ารักษาพยาบาลก็มีกฎเกณฑ์ตายตัวอยู่แล้ว
ส่งไปเบิกเมื่อไหร่สปสชบอกไม่มีปัญหา
ส่งไปกองทุนประกันสังคมกองทุนประกันสังคมบอกให้ไม่มีปัญหา
ส่งไปกรมบัญชีกลางในกรณีที่เป็นข้าราชการ
ก็บอกว่าไม่มีปัญหา เพราะเป็นโรงพยาบาลของรัฐ
อีกวิธีหนึ่งที่เป็นการกลั่นกรองดีที่สุด
คุณหมออนุชาบอกว่าอยากให้ใช้บริการ
เพราะถ้าเรียกหนึ่งหกหกเก้า รถจะมาถึง
มาถึงเนี่ยโรงพยาบาลที่อยู่ในรถ
เจ้าหน้าที่ที่อยู่ในรถพยาบาลที่มารับตัวคนไข้เนี่ยเขาจะคัดกรองได้ชั้นหนึ่งก่อนว่าอ้อ อันนี้ วิกฤตฉุกเฉินหรือไม่วิกฤตฉุกเฉิน วิกฤตสีแดงหรือไม่สีแดงก็แล้วแต่จะเรียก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
คุณหมอบอกผมว่า ขณะนี้กำลังให้ความสำคัญกับหนึ่งหกหกเก้า
ท่านบอกว่าถ้ารถไม่ติดมากเนี่ยแปดถึงสิบนาทีมาถึง
โดยเฉพาะต่างจังหวัด ท่านบอกว่าจะเร็ว
แต่ว่าในกรุงเทพจะมีปัญหาหน่อยเรื่องรถติด
ฉะนั้นถ้าคนให้ความสำคัญกับเรียกบริการ หนึ่งหกหกเก้า หนึ่งหกหกเก้า
เขาจะกรองให้ชั้นหนึ่งก่อน ว่าอะไรฉุกเฉินวิกฤต
อะไรไม่วิกฤต แต่ถ้าญาติผู้ป่วย
นำผู้ป่วยไปโรงพยาบาลด้วยรถของตัวเอง อันนี้ก็ไม่มีใครแยกในขั้นแรก
ฉะนั้นสิ่งที่เลขาธิการสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติพยายามจะบอกก็คือว่า
อยากให้ใช้บริการ หนึ่งหกหกเก้า ซึ่งเดี๋ยวนี้ได้วางโครงข่าย
วางโครงข่ายไว้ต่างเนี่ยแล้วจะเร็ว
จะมีรถเพิ่มมากขึ้นจะมีเจ้าหน้าที่มากขึ้น
ทั้งหมดที่เล่าให้ฟังนี้กำลังจะบอกว่า หลังจากนี้อีกไม่นาน
เมื่อเจรจาตกลงกันเสร็จทุกอย่างเรียบร้อย ก็จะประกาศหลักเกณฑ์นี้ออกมา
ทั่วประเทศจะได้ใช้ด้วยด้วยกัน แล้วคนที่เจ็บไข้ได้ป่วยฉุกเฉินจริงๆ
ก็จะได้ใช้สิทธิ์นี่แหละครับไปโรงพยาบาลไหนก็ได้
ใกล้ที่สุดเพื่อรักษาชีวิตเอาไว้ก่อนครับ

ใช้บริการนี้ก่อนเพื่อเป็นการคัดกรองนะคะ
จะได้ไม่มีปัญหาเรื่องคำว่าฉุกเฉินหรือว่าฉุกเฉินวิกฤต

เจ้าหน้าที่พยาบาลที่มากับหนึ่งหกหกเก้าเนี่ย
เขาจะบอกว่าอ้าวอันนี้อันตราย

อยู่ใกล้สมิติเวศไปสมิติเวศอยู่ใกล้บำรุงราชไปบำรุงราช
อยู่ใกล้โรงพยาบาลไหนไปโรงพยาบาลนั้นแพงเท่าไหร่
ไม่สนใจเพราะเอาชีวิตไว้ก่อน

แต่เขาบอกว่าเอ๊ะอย่างนี้ไม่เข้าข่ายวิกฤตฉุกเฉินนะ
ปวดท้องอย่างนี้ยัง ยัง ยังไปโรงพยาบาลประจำได้
ที่เราเคยมีสิทธิ์อยู่ อ้าวเขาก็เขาก็จะแยกให้ ค่ะ เป็น

ลงตัวเมื่อไหร่เรื่องนี้ข่าวดีของทุกคนแน่นอน
ครับ ใช่ครับ ค่ะ ขอบคุณคุณสุภาพนะคะ
เป็นประเด็นที่ทั้งถกทั้งเถียงทั้งวิเคราะห์กันมานานพอสมควร
กับการให้ความร่วมมือในเรื่องของการวิเคราะห์ผู้ป่วยตรงนี้ด้วยนะครับ